ดูความคืบหน้าความต่อเนื่องจาก คดีที่เกิดขึ้นนะครับเกี่ยวกับหญิงสาวคนหนึ่งที่เสียชีวิตอยู่ในบ้านพักแถวแถวบางแคนะครับท่านผู้ชมครับ ในพื้นที่ของสนหลักสองนะฮะผู้ที่เสียชีวิตหลังจากได้รับแจ้งแล้วไปตรวจสอบเนี่ย อยู่ในบ้านพักซอยเพชรเกษมแปดสิบแปดถนนเพชรเกษมแขวงบางแคเขตบางแค ในห้องนอนชั้นสองซึ่งเปิดแอร์อยู่นะฮะเปิดแบบเย็นฉ่ำเลยนะครับ
พบนางสาวเจนจิราแซ่ลีชื่อเล่นชื่อเจนอายุยี่สิบแปดปีเธอก็ เป็นนักร้องนะฮะนักร้องอิสระเนี่ยฮะภาพขวามือเนี่ยฮะผู้ตาย อยู่ในสภาพสวมชุดนอนแล้วก็นอนหงายอยู่บนเตียง มีผ้าห่ม ที่คลุมทับร่างอยู่นะครับชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น่าจะเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงก่อนมีผู้
ระบุสาเหตุว่า เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเนื่องจากหัวใจโตนะครับ
ส่วนการชนะสูตรอย่างละเอียดต้องรอผลอีกประมาณหกสิบวัน
ค่ะนี่ฮะ คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้หน่อยเพราะว่าตอนแรกเนี่ยมีข่าวว่า
จะเสียชีวิตเพราะว่าเธอเพิ่งไปฉีดโบท็อกซ์มาหรือเปล่า อืมฉีดที่กราม
เป็นศัลยกรรมเขาต้องฉีดเข้าไปเข้าเส้นใช่ไหม ฉีดเข้ากรามก็คือเหมือนกับทำให้กรามเล็กหน้าเล็กลงอย่างเงี้ย
ฉีดเข้ากล้ามเนื้ออย่างนี้ ก็ที่ จากคุณผู้หญิงหรือคุณผู้ชายก็เป็นสิ่งหนึ่งของการทำศัลยกรรมที่ เป็นที่นิยมอยู่พอสมควร
ได้ไปคุย กับนายลือชาวงมงคลอายุสามสิบสามปีนะครับ
ซึ่งเป็นแฟนกับ ผู้ตายนะครับบอกว่าเขากับนางสาวเจนจิราเนี่ย คบกันมาสามปี
แต่ว่าเคยเลิกกันไปครั้งหนึ่งแล้วก็กลับมาคบกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย
เมื่อสองเดือนที่แล้วนะปกติแฟนของเขาก็จะไปไปมามา
ระหว่าง บ้านของเขากับคอนโดมิเนียม ของแฟนที่เช่าไว้ที่หลักสอง
กระทั่งวันอาทิตย์ที่ผ่านมาสิบหกกุมภาพันธ์นะครับตัวของนายลือชา
ได้เดินทางไปทำธุระที่สัตหีบจังหวัดชนบุรีแต่ก็คุยไลน์กับแฟนตลอดนะ
เย็นวันนั้นเนี่ยแฟนเดินทางไปหาหมอที่คลินิกศัลยกรรมแห่งหนึ่ง
ที่ซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ด บอกว่าจะไปฉีดกราม
มีข้อความคุยไลน์กันก็คงไปฉีดโบท็อกซ์ฉีดเข้ากราม
เสร็จแล้วก็กลับมานอนพักผ่อนที่บ้านของเขาก็ ประมาณสองทุ่ม
แฟนยังถ่ายคลิปเล่นกับสุนัขเป็นพันปอมโมเรเนียนชื่อดังนะฮะ
ถ่ายส่งมาให้ดูเลยในคลิปก็ดูอาการปกตินะ
คือทางแฟนนุ่มเนี่ยเขารู้ว่าผู้ตายเนี่ยเป็นโรคหัวใจอยู่
แล้วเวลาที่อาการโรคหัวใจกำเริบเนี่ย แถวขาของแฟนเนี่ยจะบวม
แล้วจะหายใจไม่ค่อยสะดวกแต่คลิปตอนที่ถ่ายมาให้ดูตอนสองทุ่ม
กุมภาพันธ์วันอาทิตย์เนี่ยนะ ตอนที่เล่นกับ กับหมาแล้วก็ส่งมาให้ดูเนี่ย
เขาบอกว่าเขาดูแล้วเนี่ยขาเขินแล้วก็ปกติเห็นไหม เห็นขาแล้วก็สุนัขนั่งอยู่ข้างล่าง
เขาบอกถ้าอาการโรคหัวใจของแฟนเขากำเริบเนี่ยขาจะบวม อาจจะตัวบวมขาบวม
แล้วหายใจไม่สะดวกแต่นี่ยังถ่ายคลิปส่งมาได้
แสดงว่าสองทุ่มวันอาทิตย์หลังจากกลับจากคลินิกศัลยกรรม
คือยังไม่เป็นอะไร ยังไม่เป็นอะไร
ต่อมานะครับ ทิ้งยาวไปนู่นเลยสี่โมงเย็นวันจันทร์ที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ก็คือเมื่อวานนี้เขากลับมาที่บ้าน พอมาถึงอ้าว แฟนอยู่ที่ห้องนอนแล้วก็นอนเสียชีวิตไปแล้วไม่หายใจแล้ว
อกจากนี้ ในประวัติเนี่ยเขายอมรับว่าแฟนของเขาเคย ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตอนนั้นเขาจับได้ก็เลยเลิกกันไป
ก็ยังบอกกับแฟนสาวว่าเออเนี่ยก็เป็นโรคหัวใจอยู่ด้วยนะมีโรคประจำตัว
เพราะฉะนั้นก็ต้องกินยาแล้วก็ดูแลตัวเองดีนะครับ
ครั้งนึงเนี่ยเคยเห็นแฟนกินยาเป็นสิบเม็ดก็มี

รู้แค่ว่ามียาละลายริ่มเลือด

ก็มีแค่แฟนของเขานะฮะ

คุยกันตอนสองทุ่ม สองทุ่มแล้วก็น้องก็หายไปเลย ยันสี่โมงเย็นที่ผมมาพบ ครับ ตอนสองทุ่มเนี่ยน้องก็ไม่อ่านไลน์แล้วตอนแรกคุยกันอยู่แล้วน้องก็ไม่อ่านไลน์แล้ว แล้วก็กลับมาสี่โมงเย็นก็เจอสภาพน้องนอนปกติ ตัวแข็ง
ก่อนหน้านี้มีน้องขอเงินครับไปไป แบบว่าไม่บอกว่าไปทำอะไรแต่คือขอเงินให้โอนเข้าบัญชี บัญชีของคลินิก ผมก็ไม่รู้ว่าน้องเขาไปทำอะไรให้โอนเข้าบัญชีนี้แล้วก็ส่งรูปคลินิกมาว่าทำไปแล้วนะคือแบบว่าไปทำอะไรกับคลินิกเนี่ยผมก็ไม่ได้ถาม

ถ้าน้องเขา เป็นโรคหัวใจกำเริบอะไรเงี้ยขาน้องจะบวม พอขาบวมเสร็จก็หายใจไม่ค่อยออกผมก็เขาก็จะไลน์มาบอกจะอะไรถ้าผมไม่อยู่ ผมก็จะรีบกลับมาพาไปโรงพยาบาลนี่ก็ไม่มีบอกกล่าวไม่มีอะไรหมอบอกนะครับหมอให้ไปทำบอลลูน แต่น้องไม่กล้าทำ ก็เลย หมอนัดก็ไปพบอยู่ ครับไปรับยาก็ยังไม่ทำบอลลูน ยังไม่ไปทำ หมอเคยเตือนว่า ก็ไปรับยา
อย่าให้น้อง แบบว่าเครียดตกใจ เดี๋ยวหัวใจเฉียบพลัน มีหัวใจเฉียบพลันได้เมื่อวานอะที่ผมเจออะ แล้วลองดูในกระเป๋าอะไรไม่มียาเขาเลยมีแต่ยาอะไร ละลายริ่มเลือดอะไรนะครับแค่แค่เม็ดไม่กี่เม็ด นี่นะคะคือแฟนหนุ่มของผู้เสียชีวิตนายลือชาพ่อของนายลือชาค่ะนายบุญส่งวงมงคลอายุหกสิบแปดปีก็บอกว่านางสาวเจนผู้เสียชีวิตเป็นเด็ก
รักนิสัยดีขยันทำมาหากินนะคะมีอาชีพเป็นนักร้องอิสระ
แต่ระยะหลังพักงานมาทำช่อดอกไม้ขายในช่วงวันรับปริญญา
วันสำคัญต่างอะค่ะปกติแล้ว นางสาวเจนเขาก็มีโรคประจำตัวจริง
ยืนยันว่าเป็นโรคหัวใจจริงคุณหมอเคยเตือนให้ทำบอลลูนหัวใจนะคะ
ให้ใส่เครื่องช่วยกระตุ้นหัวใจแต่ว่านางสาวเจนไม่ยอมไปไม่ยอมทำเพราะกลัว
ก่อนหน้านี้เคยมีอาการโรคหัวใจกำเริบหายใจไม่ออก
ต้องส่งโรงพยาบาลกลางดึกมาแล้วคืนวันเกิดเหตุประมาณสองทุ่ม
ลือชาแฟนของผู้เสียชีวิตนะคะโทรศัพท์ไปบอกพ่อของตัวเองนะ
บอกว่าก็ให้ขึ้นไปดูสุนัขให้หน่อยว่ากินข้าวหรือยังคือตัวนายลือชาแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตนะคะ
เขาบอกว่านึกว่าแฟนสาวยังไม่กลับก็คุยกันปกติ
แล้วก็ยังได้ยินว่าให้ข้าวน้องตังแล้วนะพ่อก็คือตัวฝ่ายหญิงบอกกับพ่อของแฟนนะคะ
พ่อของแฟนก็เลยไม่ได้เอกใจอะไร แต่ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกี่ยวกับการไปฉีดโบท็อกซ์ที่คลินิกหรือเปล่า
หรือเกิดจากโรคประจำตัวคือโรคหัวใจหรือเกิดจากสองอย่างมันรวมกันคือมีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
แล้วก็ไปทำศัลยกรรมเสริมความงาม แล้วมันอาจจะสุ่มเสี่ยงไหม ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาสงสัยอะค่ะ พอขึ้นไปตอนทีแรกขึ้นไป มันยังไม่มีใครอยู่ไปดูหมา ขึ้นไปเที่ยวเอ้าใครลอง
ประตูมันก็เปิดมาเปิดมาบอกพ่อหนูให้หมากินข้าวแล้วสองตัวกินหมดแล้ว เราก็เลยลงมานะ แล้วก็ไปไม่รู้ผมก็ไม่เห็นมีอะไรอาการอะไรเลยนะไปขึ้นไปคุยกับมันนะ
บางทีลูกชายบอกตีสามก็พาไปหาหมอเลย

อายุยี่สิบสี่นะครับน้องชายของนางสาวเจนจิราผู้ตาย
กินยารักษาอาการตลอดนะครับ เมื่อสี่วันก่อน ยังคุยกับพี่สาวอยู่ก็คุยกันตามปกติพี่สาวไม่ได้มีอาการอะไร กระทั่งมาทราบจากเพื่อนของพี่ ว่าพี่ได้ไปซื้อคอร์สลดกรามที่คลินิกแห่งหนึ่ง ในซอยเพชรเกษมแปดสิบเอ็ดซื้อราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งต้องมีการฉีด บริเวณหน้าช่วงกรามจำนวนสิบห้าเข็มฉีดโบท็อกซ์ แล้วที่ไปมา
ประจำตัวของพี่สาวหรือไม่หรือได้อธิบายข้อจำกัดการฉีดลดกรามให้ฟังหรือไม่อย่างไร
คลินิกใช้ ผลิตภัณฑ์หรือว่ายาที่ได้มาตรฐานหรือไม่
เนื่องจากตรวจสอบหลายคอร์ส
ราคาของที่นี่มันถูกกว่าคลินิกอื่นทั่วไป
แล้วก็อยากให้มีการตรวจสอบไปยังคลินิก

บริสุทธิ์ใจจริงว่าไม่เกี่ยวข้อง
เมื่อสี่ห้าวันที่แล้ว ก็คุยกันปกติไม่ได้มีอะไร

คุยกันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องสุขภาพ
ใช่ครับ ก็มีเรื่องเรื่องที่ไปฉีดไปฉีดมาครับผม
คือก็อยากจะทราบเหมือนกันว่าสาเหตุมันเกิดจากตรงนี้หรือเปล่า
ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องสุดท้ายแล้วก็ต้องรอแพทย์วินิจฉัยอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
น่าจะเป็นที่ที่พี่แจ๊คพูดให้ฟังเหมือนผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เหมือนจะเป็นโบท็อกหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
แต่ว่าเขาไปด้วยกันไงครับ ใช่เขาไปด้วยกัน
ไปฉีดด้วยกันแต่ว่าเจนไปฉีดคนเดียว
พี่สาวไปฉีดคนเดียวแล้วก็แชมป์ไม่ได้ฉีด
ราคาค่อนข้างถูกพอสมควรใช่ครับ
มีข้อมูลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ระบุว่ามีกลุ่มคนที่ห้ามฉีดโบท็อกซ์
โดยเด็ดขาดนะครับหนึ่งในนั้นก็คือกลุ่มของผู้ที่ใช้ยาละลายริ่มเลือดอยู่ด้วย
อย่างคุณเจนจิราที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นโรคหัวใจก็ใช้ยาละลายริ่มเลือด
การฉีดโบท็อกซ์สามารถฉีดได้ในผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง

ยกเว้นคนที่มีโรคประจำตัวเกี่ยวกับกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ผิวหนังอักเสบผดผื่นอะไรพวกนี้บริเวณที่เป็นเนี่ย
ฉีดโบท็อกซ์ไม่ได้คนกินยาละลายริ่มเลือดมีปัญหาเลือดออกง่ายแล้วหยุดยาก
อันนี้ก็ฉีดไม่ได้เขามีคำแนะนำอยู่
แต่ก็ไม่รู้ว่าทางคลินิกบอกก่อนหรือเปล่าว่ามีโรคประจำตัวฉีดไม่ได้นะ
หรือรู้ไหมว่าน้องเขามีโรคประจำตัวอยู่
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบสอบสวนกันต่อ